การลำเห็นความม่วนซื่นเราก็นึกถึงแฟนคลับ
ต้องบอกว่ากำลังใจส่วนหนึ่งที่ทำให้ศิลปินลูกทุ่งตลงตลกที่เขามีงานกันอยู่ได้เนี่ย
มาจากแฟนคลับพี่ป้านาทั้งนั้น
แล้วแฟนคลับมีหลากหลายหลากหลายกลุ่ม ค่ะ
แบบประเภทแบบรุ่นใหญ่ใจต้องนิ่งก็เยอะ
แบบว่าพี่ป้าน้าอาเนี่ยแหละค่ะม่วนซื่นไปยืนโอ้โหแฟนคลับรุ่นอาวุโส

สิบหกสิบ นะ ใช่ใจต้องนิ่งนี่คือยืนนิ่ง

มันเกาะติดขอบเวทีอันนี้แซวนะคะ
ดูอย่างตั๊กกะแตนชนระดาค่ะไปร้องเพลงในร้านอาหารตอนกลางคืนค่ะ
ถ้าใครทราบดีนะคะจะรู้เลยนะคะว่านักร้องดังเนี่ยเขาขึ้นเวทีช่วงดึกค่ะ
แต่พี่ผู้ใหญ่ของเราสวอย่ามาดูถูกฉันนะคะ

ซึ่งรอบนี้นะคะสาวตั๊กกะแตนก็ได้พบปากกับความประทับอกประทับใจ
จากแฟนคลับสูงวัยไฮไลท์ขาว
ใช่แล้วขาวคือสีผมนะคะมันเก๋มันเท่มากค่ะ

เดี๋ยวให้ดูในมือเนี่ยพี่ป้าเนี่ยคุณป้าเนี่ยคุณผู้ชม

มาลองให้ติ๊บตั๊กกะแตนยังบอกนะคะโอ้โหแม่แม่ชอบเพลงนี้มากเลย

แม่บอกว่าเพลงนี้มันคักอีหลีมันโดนใจแม่หลาย

มเนี่ยร้องตามได้ทุกคำ inner มาเต็มค่ะ
เอาจริงต้องบอกนะคะว่ารุ่นนี้ปกติอยู่บ้านปิดไฟเข้านอนแล้วนะ

แต่พอรู้ว่าตั๊กกะแตนมาโชว์แถวบ้านค่ะฉันต้องฮึดฉันต้องสู้ฉันต้องมาร้องเพลงโคตรเร็วในดวงใจ

ต่อกันเลยอีกท่านหนึ่งนะคะคนนี้โอ้โหคุณจ๊ะนงพนี
นี่ก็แฟนคลับเนี่ยรุ่นใหญ่แบบนี้เลยคุณผู้ชม
ผมสีดอกเหลากันมาเลยแบบโอ๊ยฉันต้องเจอไอ้จ๊ะมันที่ได้เว้ย

คือพอมาเจอพี่แฟนคลับแบบนี้นะคะก็จ๊ะก็เรียกขึ้นเวทีเลยค่ะ
รองทงรองเท้าเนี่ยค่ะแม่ยังไม่ได้ทันใส่เลยคุณผู้ชม
มันบรรยากาศก็ดูแบบว่าเหนื่อยนิดนึงนะ
เกิบเกิบให้เพิ่นใส่แน่เกิบ
แม่นค่ะผ้าพันคอสีชมพูเปยเวยเลยค่ะ
ก็ขึ้นไปนะคะขอเกาะแขนจ๊ะนะคะ
จามก็แซวใหญ่คุณผู้ชม
คือถ้าไม่รักจริงเนี่ยคือไม่ยอมทำขนาดนี้นะคะ
เอาสุดนะคะไม่เอาทรงเอาของจริงค่ะ
ประทับใจเหลือเกินงานนี้แม่ป้ามีความสุขมวลซื่น
นี่ไงเออแซวเล่นเอิกอาก
นักร้องเขามีแฟนคลับหลายรุ่นหลายวัยนะคุณผู้ชม
ไปต่อกันอีกคู่นึงค่ะกล้องห้วยไร่และเบิ้ลปฐุมราชโอ้โห
คู่นี้คู่ซีเนอะงานแน่นงานรุม
เห็นเขาบอกกันมานะคะคู่นี้ต้องจองถึงเจ็ดสิบปีเลยอะโอ้โหแซว
แซวคือจะบอกว่าเขาเนี่ยงานแน่นเจ็ดสิบปีเราจะมีชีวิตอยู่ดูคอนเสิร์ตเขาไหมถึงวัน เปื่อยแล้วตอนนั้น

นี่ล่าสุดค่ะเขาแท็กทีมกันไปเล่นที่ร้านร้านหนึ่ง
โชว์ความม่วนความฮาบนเวทียังไม่พอ
ขึ้นชื่อว่ากล้องเบิ้ลเบิ้ลกล้องแล้วมันต้องไปให้สุดคุณผู้ชม
ลงเวทีไปหาแฟนคลับกันถึงโต๊ะไปเลยสิคะ
ไปนั่งแหล่ให้ฟังแบบระยะประชันชิดเลยคุณผู้ชมดูเอา
เอาให้ประทับใจทุกภาคส่วน
แล้วคุณผู้ชมดูนะแฟนคลับรุ่นอาวุโสมาด้วยตัวเองเหมือนกัน
ตะกล้องนี่เข้าไปประกบแบบนี้เลยค่ะคุณผู้ชม
เอาล่ะซึ่งดูจากใบหน้าของแม่นานคิดว่าน่าจะประทับใจแหละ
คือแรกเขาก็คงงแล้วว่าเอ๊ะนี่มันใช่นักร้องจริงหรือเปล่า

ที่เห็นในทีวีทำไมมาเต้นอยู่กับเราได้นะ
นี้สักพักแม่แกก็หลุดขำแล้วเอาดีแค่ร้องแค่แหล่มันไม่สะใจมันไม่หนำใจ
ลุกขึ้นมาฟ้อนไปด้วยกันม่วนจวดแบบนี้ไปเลยจ้า
นะคะแต่ละคนก็คึกคักเหลือเกิน ใช่
เราก็ต้องฝึกซ้อมสเต็ปการร่ายการรำการเต้นให้ม่วนซื่น
เวลาเราเจอแบบนี้ก็จะได้เต้นกับเขาได้

สัญญานะอยู่ไปให้ถึงนะ ถึงอยู่แล้ว
ไม่บอกตัวเองบอกตัวเอง เอาเหงือกปลอมไปน้ำเด้อ
บอกเลยนะสวไม่สำคัญมันอยู่ที่ใจ